คุณผู้ชมครับดราม่าที่ผมได้โปรยไปครับ
เกี่ยวกับคุณหนึ่งจักรวาลที่นะฮะ
แสดงออกความรักกับลูกแล้วถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
ซึ่งการวิจารณ์นั้นก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะฮะ
แต่การวิจารณ์นั้นไม่หยุดมีทำไมคนทำไมคนถึงยังไม่หยุดในวันนี้นะครับ
คือบางคนบอกว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความรัก
ก็คุณหนึ่งเขาก็เป็นแบบนี้บ้านเขาเป็นแบบนี้

ขณะอีกฝ่ายบอกว่ามันเกินขอบเขตไปหรือเปล่า
เกินคำว่าเหมาะสมไปหรือเปล่า
เข้าข่ายคุกคามหรือเปล่า
ควรเคารพสิทธิในร่างกายเด็กหรือเปล่านะฮะ
เนื่องจากลูกสาวของคุณหนึ่งก็เก้าขวบแล้ว

โอ้โหสังคมถกเถียงกันจน
แฮชแท็กในทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งครับ

ร้อนแรงถึงขนาดที่เมื่อคืนนี้นะนะครับ

เรื่องที่ผมจับก้นลูกหรืออะไรก็ตาม
ก่อนอื่นผมต้องขออภัยและขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
เป็นเรื่องปกติที่จะมีคนมองต่างมุม
ซึ่งผมก็ยอมรับและเข้าใจในความคิดเห็นที่มองว่าไม่สมควร
ต่อจากนี้ผมจะระมัดระวังการแสดงออกความรักกับลูกให้เหมาะสมมากกว่านี้ครับ
และผมขอสนับสนุนการแสดงออกถึงความรักในครอบครัว
ให้อยู่ในขอบเขตและการเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน
แต่ดราม่าไม่จบครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามีคนก็ไปมองว่าแล้วทำไมคุณหนึ่งคุณหนึ่ง
มีการไปนะฮะโอ้โหโจมตีนะครับใต้ไอจีคุณหนึ่งนะครับกว่า สองหมื่น ข้อความ
ส่วนใหญ่คิดเห็นว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ควรแสดงออกขนาดนี้
บางรายบอกด้วยว่าจริงภรรยาหรือคุณแม่ที่เป็นคนถ่ายเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายคลิปเนี่ยน่าจะเตือนสามีด้วย
อันนี้ก็ว่ากันไปจากสังคมออนไลน์
กระแสมันโอ้โหมันมากขึ้นเป็นทวีคูณฮะ
เรียกร้องให้คุณหนึ่งนั้นออกมาเคลียร์เถอะ
ทำให้สังคมเข้าใจเถอะ
หนึ่งในนั้นคือคุณพีเคปียวัตรฮะ
เอาคุณพีเคว่ายังไงครับลองฟังดูครับ

พี่แค่บอกว่า ต้องรีบออกมาแก้เกม
ให้ให้ให้ให้คนที่รู้จักเขาอะสบายใจขึ้นเคลียร์มากขึ้น
จนกระทั่งตอนเที่ยงครับ คุณหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดใจกับพี่หนุ่มกัญชัยในรายการของพี่หนุ่มนะครับ
โดยกราบขอโทษทุกคนที่ทำให้เกิดดราม่าในสังคม
ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติกับลูกสาวแบบนี้
ภาพที่เห็นไม่ใช่เรื่องปกติไม่ได้เกิดขึ้นประจำ
แต่เป็นการถ่ายเก็บไว้จากหลายเหตุการณ์
บางภาพอาจจะดูหมินเมที่อาจจะเป็นมุมกล้อง
ส่วนภาพที่เล่นเปียโนแล้วล้วงก้นเนี่ยจริงคือเกาให้ลูก
น้องบอกว่าคันนะฮะและในอนาคตคุณหนึ่ง
และกับภรรยาพร้อมที่จะไปรับฟังคำปรึกษาจากจิตแพทย์ด้วย
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณหนึ่งคราวนี้โพสต์ยาว
เลยครับโพสต์ยาวเลยบอกว่าขอโทษกับดราม่าที่เกิดขึ้น
และขอบคุณทุกคนที่แสดงความคิดเห็นและชี้แนะ
โดยจะลบรูปแล้วก็คลิปที่ไม่เหมาะสมออกทั้งหมด
หวังว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับครอบครัวอื่นด้วย

ประเด็นที่เกิดขึ้นนี่ก็มีความคิดเห็นหลากหลาย

ก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดไปในธรรมนองเดียวกันนะคะ
บอกว่าทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะคะ
แล้วก็แนะนำนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองให้เคารพในร่างกายของเด็ก
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น ซึ่งท่านบอกว่าในปัจจุบันยังมีพ่อแม่นะคะมองว่าลูกบางส่วน
ลูกคือสมบัติของตัวเองจะทำอะไรก็ได้แต่ความจริงเนี่ยลูกไม่ใช่ทรัพย์สมบัติของพ่อแม่
ลูกมีสิทธิ์ในตัวเองตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
และพ่อแม่เองก็ต้องสอนให้ลูกรู้จักปกป้องตนเองนะคะ
ในกรณีที่มีการพูดถึงนั้นเป็นการไม่เคารพศักดิ์ศรี
เพราะอะไรทำให้ลูกขาดการเรียนรู้
โดยเฉพาะเอาไปโพสต์ลงสื่อสาธารณะเป็นการละเมิดสิทธิเด็ก
เป็นสิ่งที่พ่อแม่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
คุณหมอบอกว่าต่อไปเด็กอาจจะนึกว่านี่เป็นเรื่องปกติ
มันก็จะเกิดความเสี่ยงกับตัวเด็กได้อย่างไม่คาดคิด
เด็กจะอยู่ร่วมในสังคมที่ใกล้ชิดลำบากมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นมุมมองของรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูล
กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
คือท่านบอกว่านี่เราต้องนำเรื่องนี้มาเป็นบทเรียนนะคะ
แล้วก็เร่งสร้างความรู้ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
ว่าต้องให้ความรักแบบที่ต้องไม่ไปละเมิดความเป็นส่วนตัวบนร่างกายของลูก
ถ้าลูกหรือเด็กไม่ยินยอม
อย่างเช่นเวลาเราไปหาปู่บางบ้านก็จะสั่งว่าไปกอดปู่หน่อย
คุณหมอบอกแบบนี้ไม่ควรควรจะเปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า
คุณปู่อยากกอดหนูได้ไหมลูกคุณหมอก็ให้คำแนะนำแบบนี้นะคะ
คือต้องนึกถึงเด็กมากขึ้นด้วยนะคะ
ขณะที่คุณหมอบอกว่าต้องให้ความรู้เด็กแล้วก็ต้องปลูกฝังด้วย
ว่าเด็กเขามีสิทธิ์ในการตัดสินใจต่อร่างกายของเขา
ว่าเขาจะกอดใครก็ได้เมื่อยินยอม
แต่ถ้าเด็กไม่ยินยอมให้กอดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้เหมือนกันนะคะ
ที่สำคัญเมื่อเรื่องนี้กลายเป็นกระแสสังคม
และหลายคนมองว่าจะนำไปสู่การช่วยเหลือเด็กคนหนึ่ง
ทำร้ายเด็กและครอบครัวตลอดไปอย่างเจ็บปวดที่สุดภาพมันไปอยู่ในโลกออนไลน์
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกท่านหรือเราทุกคนที่รับรู้เรื่องนี้
ช่วยหนูน้อยคนนี้ได้ก็คือไม่สร้างบาดแผลทางใจ
ก็คือไม่ลงรูปที่เกิดขึ้นไม่แชร์ไม่ลงรูปค่ะ
คือเราไม่ควรจะบังคับให้เขารู้สึกว่าเนื้อตัวร่างกายไม่ใช่ของเขา ครับ
การที่เราจะสั่งเขาว่าไปกอดคุณตาหน่อย
มันก็เป็นการบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เขาอาจจะรู้สึกว่า
เขาไม่ได้เต็มใจหรือเขาไม่ได้รู้สึกสบายใจที่จะทำ
ซึ่งอันนี้มันก็คงขึ้นเหนือเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอะไรนะคะ
แต่ว่าแทนที่เราจะไปสั่งเนี่ยเราก็จะพูดขึ้นมาว่า
คุณตาอยากกอดหนูอะลูกหนูโอเคหรือเปล่า

ทำให้รู้สึกว่าเออนี่คือสิทธิที่เขาสามารถที่จะ
ไม่ได้แปลว่าโอ้โหเราจะให้กับเด็กกอดคุณตาไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
คือหมอคิดว่าการแสดงความรักเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติเนาะ
คืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครทำกับเรา
เช่นอยู่ดีเราเดินไปไหนแล้วไม่อยากให้ใครมานั่งจับแก้มเรา
ใครอยู่ดีเดินเข้ามากอดเราแบบไม่ขอ

ควรจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่เล็กจนเป็นผู้ใหญ่
นี่แหละค่ะก็เป็นเรื่องที่สังคมก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ
แล้วใครเจอกรณีที่สงสัยว่าจะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ
หรือว่าคุกคามทางเพศเนี่ยนะคะก็ต้องจำเบอร์นี้ไว้ค่ะ
ศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะ
อันนี้ก็จะมีในโรงพยาบาลใหญ่แทบทุกแห่งเลย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมินความเหมาะสมค่ะ
สังคมเปลี่ยนการใช้ชีวิตเปลี่ยนก็ต้องปรับตัวกันไปนะฮะ
ฟังแล้วผมก็รู้สึกว่ามันซับซ้อนขึ้นจริงนะฮะ

ก็ถ้าแสดงเหมาะสมไม่มีปัญหาหรอกครับนะฮะ